ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่กระแสข่าวเมาส์ข่าวลือ
ที่เมาส์แรงว่านางเอกอักษรย่อปอปลาพาแฟนหนุ่มควงขึ้นคอนโดย่านสุขุมวิท
หลายคนก็เลยพุ่งเป้าไปที่นางเอกสาวหุ่นสวยปูปรายาค่ะ
ถูกต้องค่ะล่าสุดนะคะสาวปูก็ได้ออกมาเคลียร์ถึงประเด็นนี้
พร้อมกับบอกเลยว่าไม่ซีเรียสที่ถูกโยงไปเป็นข่าวเช้าอีกแล้วค่ะ
ขึ้นแทนเจ้าแม่พรีเซนเตอร์สุดฮอตไปแล้วสำหรับนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ปูไปรยา
ล่าสุดเจ้าตัวก็รับทรัพย์ก้อนโตในฐานะพรีเซนเตอร์อาหารเสริมเพื่อรูปร่าง
สมฉายาเจ้าแม่เฮลตี้ โดยเผยว่าปีนี้กวาดงานพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับสุขภาพและความงาม
ไม่ต่ำกว่า สิบ ชิ้นเลยทีเดียว นอกจากนี้เจ้าตัวก็เคลียร์ชัดเกี่ยวกับประเด็นข่าวเมาส์
ดาราอักษรย่อปอ ควงแฟนหนุ่มขึ้นคอนโดย่านสุขุมวิท
ว่านักแสดงอักษรปอในวงการบันเทิงก็มีอยู่ไม่น้อย อาจจะไม่ได้หมายถึงเจ้าตัวก็ได้
แต่ยอมรับว่าเคยควงหนุ่มโน้ตวิเศษหวานใจนอกวงการขึ้นคอนโดย่านสุขุมวิทจริง
แต่เป็นการไปดูคอนโดตามปกติ ไม่ซีเรียสหากคนจะเข้าใจผิด
เนื่องจากโดนกระแสข่าวแง่ลบมาโดยตลอด มองว่าข่าวนี้เป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บค่ะ ปอปาก็เยอะนะยู อ๋อก็เฉยๆอะข่าวอย่างเงี้ยเจอมาบ่อยแล้วไม่ซีเรียสบ้านปูอยู่แถวสุขุมวิทค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่แถวสุขุมวิทค่ะก็จริงๆไม่ซีเรียสแหละบางครั้งอาจจะเบียดไปกินงานวันเกิดเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ไหมเพราะมันก็
ก็เป็นเรื่องปกติที่จะไปบ้านเพื่อนอะไรเงี้ย แต่ไม่ซีเรียสชิลมาก จิบจิบค่ะเรื่องนี้กลัวละ ความจริงก็คือความจริงค่ะ นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังชี้แจงเรื่องสัญญากับวิกหมอชิตหลังจากมีกระแสข่าวว่าเตรียมไปซบอกช่องอื่นกลางปีนี้
สาวปูก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงยังอยู่ภายใต้วิกมากสีตามเดิม
เนื่องจากยังมีละครกับต้นสังกัดอยู่นั่นเองค่ะ
ปีนี้ก็คงยังมีอยู่นะคะยังมีละครกับช่องเจ็ดอยู่
ช่องเจ็ดก็เป็นบ้านปูมาหลายปีแล้ว และปูก็ไม่เคยลืมบุญคุณ
ไม่ระบุดีกว่าเพราะบางครั้งปูรู้สึกว่าเวลาโดนข่าวเรื่องการย้ายช่องเยอะ
สิ่งดีที่เรารู้สึกด้วยกันมาหลายปีมันจะมันจะเสียหาย
ก็เลยไม่อยากปั่นข่าวเรื่องนี้สักเท่าไหร่